ส่วนที่กัมพูชาก็กำลังเผชิญกับปัญหามลพิษทางน้ำอย่างหนักนะครับ
โดยแม่น้ำลำคลองหลายสายเป็นสีดำแล้วก็เต็มไปด้วยขยะจำนวนมาก
ซึ่งปัญหานี้เกิดจากการขาดการจัดการขยะอย่างเป็นระบบ
รวมถึงการที่ภาคธุรกิจและประชาชนขาดจิตสำนึกในการรักษาสิ่งแวดล้อมครับ
นี่ก็คือภาพถ่ายทางอากาศจากโดรนนะครับ ซึ่งสะท้อนให้เห็นถึงปัญหามลพิษทางน้ำในบริเวณชานกรุงพนมเปญประเทศกัมพูชา
จากภาพก็จะเห็นได้ว่าน้ำในลำคลองแห่งนี้กลายเป็นสีดำแล้วก็เต็มไปด้วยขยะจำนวนมากครับ
กล่าวว่าปัญหามลพิษทางน้ำในกัมพูชาเกิดจากประชาชนยังขาดความเข้าใจว่า
ทิ้งขยะลงไปในแม่น้ำลำคลองจะส่งผลเสียต่อสุขภาพของพวกเขา
ซึ่งขยะในลำคลองแห่งนี้ส่วนมากก็มาจากทั้งบ้านเรือน
แล้วก็ภาคอุตสาหกรรมที่ขาดจิตสำนึกต่อการรักษาสิ่งแวดล้อม
จากนี้กัมพูชาก็ยังขาดแคลนโครงสร้างพื้นฐานและระบบในการจัดการขยะ
โครงสร้างพื้นฐานและระบบต่างได้ถูกทำลาย
จนถึงปัจจุบันนี้ก็ยังไม่มีการฟื้นฟูซ่อมแซม

ปัญหาที่น่ากังวลเป็นประการถัดไปนะครับ
ก็คือฤดูมรสุมมรสุมที่กำลังจะมาถึง
ซึ่งอาจจะทำให้ขยะเหล่านี้ถูกพัดพาไปไกล